ช่วงนี้มีคลิปมาเตือนภัยกันนะคะเป็นคลิปภาพเหตุการณ์ขณะที่คนร้ายใช้มีดจี้เด็กนักเรียนหญิง
ผู้เสียหายสามารถหลบหนีได้ทันโดยคนร้ายไม่ได้เงินไปแม้แต่บาทเดียว
คลิปนี้กำลังถูกแชร์ในสังคมออนไลน์ค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณหน้าธนาคารออมสิน
สาขาหนองบัวจังหวัดนครราชศรีมาบันทึกเหตุการณ์ขณะที่นางสาวปอย
นามสมมุติอายุ สิบหก ปี กดเงินช่วงเช้าวันที่ สิบสาม พฤษภาคม
จังหวะที่ผู้เสียหายเสียบบัตรเข้าตู้ เอ ที เอ็ม ก็ถูกชายที่ยืนสังเกตการณ์อยู่บริเวณดังกล่าว
เดินเข้ามาแล้วก็ใช้อาวุธมีดจี้ที่ด้านหลังขู่บังคับบอกให้ส่งเงินมา
จังหวะนี้ค่ะนางสาวปอยยังไม่ได้กดรหัสถอนเงินก็เลยพยายามวิ่งหลบหนี
โดยบัตรก็เสียบคาอยู่ที่ตู้ ก่อนที่คนร้ายจะนำบัตร เอ ที เอ็ม ของนางสาวปอยติดตัวไปด้วยค่ะ
จากนั้นนางสาวปอยก็เข้าแจ้งความที่สพหนองบัวจังหวัดนครราชศรีมา
เวลาผ่านไปเพียงไม่กี่ชั่วโมง เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.หนองบัวก็จับกลุ่มนายสมพงษ์อุปเสริฐ
อายุสามสิบสองปีได้พร้อมของกลางเป็นอาวุธมีดหนึ่งเล่ม
รวมทั้งรถจักรยานยนต์อีกหนึ่งคันคนร้ายให้การรับสารภาพด้วยว่าลงมือจริง
เพราะว่าต้องการจะได้ค่ารถเดินทางไปหาลูกที่จังหวัดเพชรชบูรณ์
เจ้าหน้าที่จึงแจ้งสามข้อหาคือพยายามชิงทรัพย์
พกพาอาวุธมีดในที่สาธารณะ รวมทั้งข่มขู่ทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวค่ะ